เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักมี วัน วาเลนไทน์ถูกต้อง แล้ว

เขาเนี่ยไม่รู้หรอกว่าคนโสดเป็นยังไงนะคะ

นี้คุณปีใหม่คุณแล้วก็ป่าต๊อป

ล่าสุดนี้มีซีนหวานคุณปีใหม่ลงในอินสตาแกรม
นี่เป็นคลิปขอแต่งงานนะจ๊ะ
ลงทีนี่สามคลิปรัวเลยคุณผู้ชมค่ะ

คู่นี้เขารักฮรหดอดทนมากเลยนะคะ
บกันมาเนี่ยเก้าปีเข้าสู่ปีที่สิบนี่แหละ

คุกเข่าขอแต่งงานแบบสุดซึ้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ
ตามมาด้วยคลิปเปิดใจเผยความรู้สึกของทั้งคู่ค่ะ
งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต้องอมยิ้มให้กับความรักของทั้งคู่ไปตามกันนะคะ
เราจะบอกว่าวันนี้ มีคนขอเราแต่งงานด้วยแหละ ขอบคุณนะ

เกิดเขาบอกไม่ทำไงดีวะ

เป็นยังไงคะก็เป็นฉากซึ้ง

ที่คุณปีใหม่จะไม่ตอบรับค่ะ

จริงแล้วเนี่ยป่าต๊อปกับปีใหม่เคยแต่งงานกันมาแล้วเมื่อปีประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
นะคะคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนะคือเขาเคยแต่งงานกันมาแบบว่าสนั่นวงการเลยเหมือนกันตอนนั้นนะคะ
และก็คลองรักกันมาจนถึงทุกวันนี้คือระหว่างทางในการคบหาดูใจกันมาตลอดระยะเวลาเนี่ย
โอ้โหอุปสรรคเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ

อีกหลายครั้งเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากความที่ปะต๊อปเนี่ยเจ้าชู้บ้างล่ะ
แต่ว่าก็อยู่กันมาได้จนถึงทุกวันนี้ที่สำคัญเคยออกมาเปิดใจด้วยว่ามรสุมครั้งใหญ่ในชีวิตเนี่ย
ก็คือทั้งคู่ หันไปมีส่วนผัวพันกับสิ่งเสพติดจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดตรงนั้นแหละ
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตแล้วก็ทำให้รักกันมากยิ่งขึ้น
มีการขอแต่งงานกันอีกรอบนึงอันนี้ดิฉันไม่แน่ใจ
แต่ถ้าคุณผู้ชมเคยติดตามข่าวเนี่ยเขาเคยแต่งงานกันแล้วจะไม่เซเยสได้อย่างไร
เอาปัจจุบันนี้ดีกว่าบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยน้ำตาคลอเลยนะจ๊ะ
ความหวานเนี่ยอธิบายไม่ได้ไปดูในคลิปเอาเองเลยละกันจ้ะคุณ